คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
วันนี้ติดแฮชแท็กติดเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์เลยนะฮะ
สังคมเรียกร้องกันว่าคือต้อง เอาเรื่องกับเด็กวัยสิบแปดคนนี้ให้ได้
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเด็กสิบแปดฆ่าเด็กสิบสาม
เมื่อสี่ห้าวันก่อนเนี่ยมีน้องผู้ชายอายุสิบสามปีคนนึง
ถูกรุ่นพี่วัยสิบแปดบุกไปที่บ้านแล้วทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
น้องเนี่ยทีแรกสาหัสเข้าโรงพยาบาลอยู่สี่วันแล้วเสียชีวิต
แต่ที่สังคมเขาเรียกร้องกันว่าจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุที่อายุสิบแปดได้รับการประกันตัวออกมา
ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของเยาวชน พอประกันตัวออกมา
ไปโพสต์ไปพูดไปคุยมีคลิปเสียงหลุดออกมา
ลักษณะไม่ได้รู้สึก สะทกสถานหรือว่า สำนึกผิดอะไรเลย
หนำซ้ำวันนี้จะไปเที่ยวลอยกระทงด้วยซ้ำ
นี่นะฮะนี่คือน้องที่เสียชีวิตน้องฟลุ๊กนะครับ
คือข่าวที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้อายุสิบสาม
แต่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วพบว่าน้องเนี่ย
อายุจริงคือสิบสี่นะฮะแต่นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับญาติของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ชายหนุ่มวัยสิบแปดปีชื่อในโดมนะบุกมาหาน้องที่บ้าน
แล้วทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
พอนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ตรวจพบว่าเลือดออกในสมอง
ต้องนอนดูอาการเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเมื่อวันที่หกพฤศจิกายน
ส่วนคนก่อเหตุถูกคุมตัวส่งโรงพักดำเนินคดี
แต่จากนั้นเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
แล้วโพสต์รูปกุญแจมือถูกปลดออก
นี่ฮะ พร้อมกับแจ้งข่าวสารบอกได้ประกันตัวแล้ว
บอกว่าจะออกไปเที่ยวลอยกระทงกับเพื่อนต่อ
แบบชิวเลยฮะนี่ฮะโพสต์แบบนี้เห็นไหม
ออกมาลอยกระทงกับพวกน้องๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในศาลนะครับ

โอ้โหการโพสต์ตรงนี้แหละค่ะ คนสงสัยเลยว่าทำไมผู้ก่อเหตุ
ไม่รู้สึกผิดหรือว่าสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ค่ะ นี่ไปฆ่าคนตาย มานะ
ประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยมาโพสต์อย่างนี้เห็นไหม
เนี่ยภาพโพสต์อดทนไว้โดม โดมต้องเข้มแข็งสิสู้ๆให้กำลังใจตัวเอง
แล้วยังไงคือบ้านรวยขนาดไหนอะไรยังไงนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วมันก็มีกระแสแบบโอ้โหจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ว่าตั้งคำถามว่าทำไมถึงได้รับการประกันตัวง่ายจัง
นี่ฆ่าคนตายนะ แล้วออกมาทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คนที่เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบสามปีเอง ไม่สลดใจเลยเหรอ
แล้วประกันตัวมาเนี่ยวงเงินประกันตัวแค่สองหมื่นบาท ยังมีคลิปเสียงที่หลุดมาอีกนะ
ที่คุยกับใครก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นรุ่นพี่ของเขาอะ ลักษณะการพูดคุยก็ไม่ได้สะทกสะท้าน
แถมยังบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเงินอะไรช่วยไปแค่สองพัน เงินที่เหลือเนี่ยเก็บไว้สร้างบ้านดีกว่า

แต่คือผมไม่หนีผมไม่ผิดผมจะหนีทำไมผมมีตังค์สู้คดีบ้านผมรวยผมพี่ก็รู้
พ่อผมช่วยผมตลอดท้องมันตายอะไปหาฐานมาดีว่าโดนผิดป่ะ
โดนไม่ผิดโดนผิดแค่ทำร้ายร่างกายถูกไหมโดนไม่กี่ปี
งานศพไอ้ฟุกโดมช่วยเท่าที่โดมไหวโดมช่วยมากสุดสอง
เขาจะเอาเรื่องโดมไงโดมก็ไม่สน
โดมต้องเสียตังค่าสารอยู่ดีโดมมันต้องเสียตังค์ทำไมอะเสียตังค์เก็บโดมโดมมาตังค์นั้นอะ
ดูฮะ พูดกับเพื่อนรุ่นพี่
โอ้โหขนาดเราฟังเนี่ยเรายังรู้สึกเลยอะ
แล้วคนในครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
เขา จะรู้สึกยัง ไงกับ สิ่งที่ ผู้ก่อ เหตุพูด แบบนี้ค่ทำร้ายร่างกายถูก ไหมโดยไม่คิดดี เอาง่ายหากำ
เทรนด์อันดับหนึ่งแล้วโอ้โหอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยได้ยังไง
เนี่ยฮะบอกอย่างมากผมก็โดนเรื่องถูกทำร้ายร่างกาย
โดนเรื่องทำร้ายร่างกายอย่างอื่นทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ผมมีตังค์เนี่ยนะเดี๋ยวงานศพจะช่วยแค่สองพัน
พอเพราะจะมาเอาเรื่องผม ตังค์ที่เหลือเก็บไว้สร้างบ้านดีกว่า
ผมก็เอาไม่ได้เอาเรื่องยาผมก็เอาไม่ได้เพราะผมมีผมจะหนีทำไมผมมีตังค์สู้คดี บอกจะหนีทำไม
มีตังค์สู้คดีบ้านผมรวย
โดมเนี่ยนะฮะ นี่ คนที่ทำร้ายน้องฟลุ๊กนะครับ จนเสียชีวิต
คือนี่คือช่วงที่ได้ประกันตัวออกมาแล้วนะฮะ
เพิ่งสิบห้าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วไปท้าชาวเน็ต
บอกให้เวลาอีกสามวันเตือนแล้วนะ
นี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน ได้อยู่แล้ว

ใครสักคนหนึ่งเนี่ยได้อยู่แล้วบีมหนีกูให้รอดก็พอนะ
เรียงที่โรงพักเองจะได้ไม่ต้องสงสัยนะว่าใครแจ้งจับ
นี่เห็นไหมฮะ คือแสดงว่าออกมาแล้วก็ยังยังกลางยังนักเลงอยู่
ยังไม่ได้สลดอะไรเลยนะครับญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะญาติของน้องฟลุ๊กนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องฟลุ๊กด้วย
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับระบุว่าเคยมากินอยู่บ้านเขา
แล้วกลับมาทำตัวแบบนี้ นี่ฮะบอกมันน่าภูมิใจเหรอนะมาทำกับน้องเขาได้ขนาดนี้
ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมจิตใต้สำนึกมีบ้างนะ เคยมากินมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วมาทำกับลูกหลานเขาแบบนี้ได้ยังไง
แฮชแท็กวัวลืมตีน
มีที่ไปแต่ลืมที่มา

บ้านของน้องที่เสียชีวิตบ้านของน้องฟลุ๊กนะครับ
อยู่ที่ซอยแสนศุกร์ตะมนต์ห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
วันเกิดเหตุสามพฤศจิกายนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้นนะครับ
นี่ โดมโดมเสื้อดำนี่นะฮะ

หน้าบ้านน้องฟลุ๊กบ้านน้องฟลุ๊กจะอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะ

ส่งเสียงโวยวายด่าทอ
ก่อนจะลงจากรถแล้วเดินตรงเข้าไปหาน้องฟลุ๊ก

แล้วก็ไปทำร้ายเขาจนน้องเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับ เราไปที่วัดห้วยโป่งนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องฟลุ๊กนะฮะ
ได้คุยกับพี่ชายของน้องซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย
ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้
พี่ชายบอกเป็นช่วงเที่ยงวันที่สามพฤศจิกายน
โดมเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาหาฟลุ๊กที่หน้าบ้าน
มาถึงก็มาพูดนะมาโวยวายบอกฟลุ๊กออกมาหน่อยมีเรื่องจะคุยด้วย
ตอนนั้นฟลุ๊กไม่ออกนะฮะฟลุ๊กอยู่ในบ้านตะโกนต่อไปบอกไม่คุยอะ
ให้โดมเนี่ยกลับบ้านไปฟลุ๊กบอกฟลุ๊กไม่คุยด้วย
แล้วมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น เรื่องที่โดมเขาจะมาเอาเรื่องฟลุ๊ก
ก็คือเรื่องที่ฟลุ๊กเนี่ยไปมีเพื่อนเป็นเด็กอีกบ้านนึง
เขาเรียกว่าเด็กบ้านแขกซึ่งเด็กบ้านนั้นไม่ลงรอยกับใน
โดมนะโดมก็เลยไม่พอใจจะมาเอาเรื่องฟลุ๊กหาว่าแบบโอ้โห
เป็นเด็กกลุ่มเดียวกันเป็นเด็กรุ่นน้องแล้วไปมีไปคบกับ
เด็กคู่อลิของเขาเหรอนี่ฮะ พี่ชายยืนยันว่าโดมเนี่ยที่อ้างว่าฟลุ๊กเนี่ยถือมีดอยู่เลยต้องป้องกันตัว
ทำร้ายฟลุ๊กเพื่อป้องกันตัวเนี่ยไม่จริงนะมีแค่หยิบแฉลงขึ้นมาเพื่อเอามาป้องกันตัวเท่านั้น
ไม่ได้มีมีดจะมาทำร้ายโดมมีแต่โดมนั่นแหละพอเข้าไปถึงในบ้านเนี่ย
ไปกระหน่ำตีหัวฟลุ๊กแบบไม่ยั้งเลยขนาดพี่ชายเข้าไปห้ามยังถูกตีที่แขนมาด้วยนะฮะ
หลังจากตีเสร็จโดมไม่ยอมจบนะครับ เดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านอีกนี่บาดแผลของพี่ชาย
ตอนที่จะไปช่วยน้องชาย พอทำร้ายฟลุ๊กเสร็จยังไม่จบมาเดินวนเวียนโวยวายอยู่หน้าบ้าน
เหมือนกับในคลิปในกล้องวงจรปิดนะฮะ อันนี้คือทำร้ายฟลุ๊กไปรอบนึงแล้วนะ
พี่ชายบอกแล้วออกมาโวยวายอีกรอบนึงแล้วเดินกลับเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ
รอบที่สองนี่แหละที่เดินเข้าไปอีกทีนึงเนี่ย ไปบีบคอฟลุ๊กอีก
จนฟลุ๊กเนี่ยหายใจไม่ออก แล้วก็ล้มลงต่อหน้าต่อตาญาติพี่น้องที่บ้าน
เขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันสุดท้ายเนี่ย อีก สามสี่ วันต่อมาฟลุกเสียชีวิต
พี่ชายบอกแค้นใจมากยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยกโทษให้ในโดม
โดยเฉพาะในโดมนี่ได้ประกันตัวออกมายังไม่สำนึกผิดเลย
คือก่อนน้องผมตายน้องผมถือแฉลงไงครับน้องผมยังไม่ได้ตีมันสักครั้งเลย
ในใจผมก็อยากจะใช้แฉลงตีหน้ามัน
มันไม่ใช่ครับคือผมเป็นคนห้ามผมเห็นกับตาครับคนอื่นเขา
ผมไม่รู้หรอกครับ เขาไม่เห็นหรอก
มันบอกว่ามีดแต่ไม่ใช่ครับน้องผมถือแฉลง
แล้วมันบอกมันมาอ้างว่ามันถือถือ สายยางน้ำครับตีหน้า
แต่มันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นสายไฟหนาครับมันเป็นทองแดงอยู่ข้างในครับ

เพราะว่าถ้ามันจะคิดได้มันต้องมาคิดได้ตั้งแต่น้องผมเป็นอย่างนี้แล้ว
โคม่าแล้ว มันไม่สลดไงครับ
ยายของฟลุ๊กนะครับยังทำใจไม่ได้นะครับ

คุยกับหลานชายที่อยู่ในโรงศพที่วัดทุกวัน

ตอนนี้อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหลานชาย
เมื่อคืนวันก่อนยายบอกว่าฟลุ๊กมาเข้าฝัน
ขอให้ช่วยแก้แค้นให้ด้วย
แล้วคนที่ทำร้ายฟลุ๊กจนเสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนที่เคยมากินมานอนอยู่ที่บ้าน
ยายเองเนี่ยยังเคยฝากฝังโดมนะ

เห็นว่าเป็นรุ่นพี่บอกให้ช่วยดูแลฟลุ๊กหลานชายให้ด้วย
สุดท้ายไอ้คนที่ฝากฝังหลานเอาไว้เนี่ย มันมาทำร้ายหลานจนเสียชีวิต
ตื่นเช้ามายายก็จุดธูปบอกเขาเออเดี๋ยวยายแก้แค้นให้ ทุกคนจะแก้แค้นให้ หนูอยู่สุขสบายเถอะลูกไปสู่สุคตินะลูก

ไม่ต้องคิดนะลูกนะ เดี๋ยวเขาก็ได้รับผิดนะลูก
ทีนี้เราก็เลยไปตามหาโดมหน่อยนะฮะ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานี่บ้านของในโดมนะครับ
ก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละนะฮะนี่ไปเจอคุณยายนะยายบอกว่า
โอ้โหหลานชายเหรอโดมเหรอโดมนี่เกเรไม่เอาไหน
วันเกิดเหตุที่ไปทำร้ายฟลุ๊กจนเสียชีวิตเนี่ย
วันนั้นก็ทะเลาะกับยายนะก่อนจะออกจากบ้านไป
ทะเลาะกับยายอย่างรุนแรงยายเลยไล่โดมออกจากบ้านไม่คิดว่าจะไปทำร้ายคนเขาจนถึงขั้นเสียชีวิต ทีนี้ที่โดมได้ประกันตัวออกมาแล้วไปอวดอ้างไปคุยบอกบ้านรวยพ่อมีเงิน ยายบอกไม่จริงนะ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาเงินสองหมื่นประกันตัวเนี่ยเอามาจากไหน แต่มัน
มันมาอยู่มันบอกว่า มันอะไรมันบอกว่า มันป้องกันตัว
เขาบอกว่าเขาป้องกันตัว ไม่ได้ตั้งใจ ว่าบางนั้น
ไม่ได้ตั้งใจ ว่าบักนั่นมันจะถือมีดออกมา บักนี่ก็เป็นนักมวย
มันหาเลี้ยงมันเองมันไม่ได้มายุ่งกับยาย
มันไงของมันเองพอมันก็บ่ได้เลี้ยง
ยายมาบอกคนอื่นว่าป้องกันตัว บอกฟลุ๊กเขาถือมีดอยู่แต่พี่ชายเขายืนยันบอกไม่ได้มีแล้วมีดเมื่อจะไปทำร้ายอะไรเนี่ยแล้วถูกทำร้ายสองรอบด้วยซ้ำนี่แล้วไปคุยในคลิปนี่บอกอย่างมากผมก็โดนทำร้ายร่างกาย นี่นะฮะแต่ไปบอกกับคนอื่นบอกป้องกันตัว เราไปที่บ้านรุ่น ค่ะ อืม
เพื่อจะตามหาว่าเออตกลงอยู่ไหนเนี่ยโดม
สำนึกผิดบ้างไหมสังคมนี่เขาโอ้โหเขาสาบแช่งมากเลยนะตอนนี้
ไม่เจอนะฮะไปรุ่นพี่บ้านไหนก็บอกโดมไม่ได้อยู่ด้วย
เพราะในกลุ่มไม่มีใครเอาโดมแล้ว
เนื่องจากไปฆ่าคนตายแล้วออกมาเนี่ยยังไม่สำนึกอีก
นี่นะส่วนทางคดีนะครับสพห้วยโป่งนะครับ
บอกว่าตำรวจได้แจ้งข้อหาโดมเนี่ยนะฮะเป็นการแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ
จากเดิมทำร้ายร่างกายเนี่ยเพราะว่าตอนแรกน้องฟุ๊กเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาล
แล้วเสียชีวิตนะฮะตอนนี้แจ้งข้อหาเพิ่มเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนา
นำไปฝากขังที่ศาลพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
คือสพห้วยโป่งยืนยันว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัว ค่ะ
แต่ทีนี้เมื่อได้ประกันตัวออกมาในชั้นศาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอำนาจในการพิจารณาของศาลแล้ว
อยู่นอกเหนือการพิจารณาของทางตำรวจเขา
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวในโดมเนี่ยผู้ก่อเหตุต้องดูว่าอายุเท่าไหร่
ดูอายุขณะกระทำความผิดนะคะ ครับ
ถ้าสิบแปดปีบริบูรณ์แล้ว
ไม่ได้อยู่สารเยาวชนและครอบครัวนะคะ
สารผู้ใหญ่นะคะถูกดำเนินคดีแบบสารผู้ใหญ่

เพราะหลายคนจะสงสัยว่าเป็นเพราะเยาวชนหรือเปล่า
ถึงได้ประกันตัวออกมาจริงก็ไม่ใช่